ตำรวจเอกทรงโปรดสิริสุขผู้กำกับการสี่
กองบังคับการปราบปรามการกระทำผิด
เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือปคบ.
เพื่อให้ปากคำพร้อมแจ้งความดำเนินคดี

หลังจากเจ้าหน้าที่ตรวจยึดผลิตภัณฑ์อาหารเสริม

ผลิตเลียนแบบอาหารเสริมของดาราสาว

นักแสดงสาวเผยว่าผลิตภัณฑ์ดังกล่าว

โดยผลิตล็อตสุดท้ายคือวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อย
แต่ยังพบว่ามีการผลิตสินค้าลักษณะคล้าย

แต่ราคาถูกกว่าเกือบครึ่ง
ทำให้มีผู้หลงเชื่อซื้อใช้จำนวนมาก
และสั่งซื้อกับตนทาง เฟซบุ๊ก และ อินสตาแกรม
ซึ่งเนยได้แจ้งว่ายกเลิกผลิตไปแล้ว
แต่กลับพบว่ายังมีการผลิตตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรื่อยมา
และมีการวางขายในเดือนมกราคมที่ผ่านมาอีกด้วย
กังวลว่าผู้บริโภคจะได้รับอันตราย
และขอให้เป็นหน้าที่ตำรวจในการสืบสวนหาข้อเท็จจริง
ล็อตสุดท้ายที่เนยผลิตโคบิไนน์นะคะ

แปด พศสองห้าห้าแปดนะคะปีที่แล้ว
ซึ่งหลายเดือนแล้วเหมือนกันเราก็พยายามบอกผู้บริโภคว่า

และอีกอย่างหนึ่งเราเลิกผลิตไปแล้วค่ะ
แล้วยังก็มีผลิตมาเรื่อยจนล่าสุดเป็นเดือนเก้าเดือนสิบ
ที่เห็นล่าสุดนะคะคือเพิ่งผลิตเมื่อเดือนมกรา

คือเนยมีปัญหามากเลยตรงที่ว่า
เรากลัวว่าใครกินเข้าไปจะเป็นอันตราย

ซึ่งนั้นมันผิดทุกอย่างตอนนี้นะคะที่อยู่ในท้องตลาดนะคะ
เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นของปลอมหมดเลย